คุณผู้ชมค่ะพายุที่ชื่อว่าโควิดเนี่ยนะคะ
มันเป็นพายุลูกใหญ่นะแรงลมมันเยอะนะครับ
พัดระเนรนาศไปทั่วโลกเลยนะทุกคนเนี่ยเซไปตามกัน
หลายคนได้รับผลกระทบค่ะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกจากผลกระทบเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้ว
ผลกระทบเรื่องของโควิด เรื่องของเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบ
วงลิเกเอ่ยเครื่องเสียงดนตรีหมอลำรถแห่ถูกยกเลิกงานทั้งหมด
แล้วคุณที่เขาลงทุนไปแล้วถูกไหมคะ ก็เป็นหนี้เป็นสินสิ
ใช่ผู้ประกอบการถูกยกเลิกงานแล้วลูกจ้างที่อยู่ในวงอะนะคะ

โนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะเขาบอกว่าเจอพิษโควิดโดนเต็ม
ครั้งก่อนก็ยังไม่ฟื้นเลยไอ้โควิดรอกแรกเนี่ยนะคะ
เจ้าภาพโดยเฉพาะปีใหม่เนี่ยจองไม่ต่ำกว่าสิบงานถูกยกเลิกทั้งหมด
นับจริงแล้วนะเอาจริงไม่มีงานมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะคะ
รวมกับสามเดือนแล้วเพิ่งจะคิดว่าจะลืมตาอ้าปากได้
ช่วงมกราปีใหม่แม่โควิดระลอกสองมันมาอีกอะค่ะ
มันมาก่อนส่งท้ายปีเก่าอีกดักหมดทุกอย่างเลยที่เตรียมเอาไว้
นี่ไงคะ ทำให้สูญเงินนับแสนบาทเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้คุณปรีชาบอกว่าลงทุนซื้อโครงสร้างของเวทีตู้ลำโพงมาเพิ่มด้วยนะคะ
ก็ไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะคะลูกน้องห้าคนก็ขาดรายได้
ได้รับผลกระทบเป็นโดมิโนตามไปด้วยนะคะ
คุณปรีชาบอกว่าถ้าโควิดยังไม่หมดไปนะงานจ้างต่างก็ยังกลับมาไม่ได้ ครับ
เขาบอกว่าต้องตัดใจแล้วต้องขายเครื่องมืออุปกรณ์
ที่ทำมาหากินบางส่วนออกไปอะค่ะ ครับ อืมไม่งั้นถ้าเกิดไม่ไม่ขายก็ไม่มีเงินอะเนอะ
ใช่ค่ะ นะฮะจากเรื่องของธุรกิจเครื่องเสียงไปต่อที่คณะลิเกกันหน่อยครับ
โคราชนะถูกเจ้าภาพยกเลิกไปเกลี้ยงครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแน่จากโควิดที่มันระบาดขึ้นไม่มีงานเลยนะฮะ
อย่างคณะลิเกคณะ วอนต้อสิมานครเนี่ยนะครับนะฮะ
ลิเกชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ขออภัยเมืองโคราชนะฮะ
เขาตั้งก่อตั้งมาห้าสิบปีแล้วนะฮะนายยอดเยี่ยมวงยุทธจักรนะฮะ
เป็นหัวหน้าคณะก็นำสมุดจดคิวมาให้ดูเลยว่าช่วงธันวาคมปีที่แล้ว
จนถึงมีนาคมปีนี้โดนยกเลิกไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ที่เหลืออยู่เลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะฮะ
ปีใหม่ที่เคยไม่ต่ำกว่ายี่สิบงานเนี่ยงดทั้งหมดศูนย์รายได้มากมาย
ทีมงานกว่าร้อยคนว่างงานกลับบ้านหมดครับทำนาทำสวนทำไร่นะฮะ
ขณะที่ย่านถนนมุขมนตรีนะฮะซึ่งมีคณะลิเกตั้งอยู่กว่ายี่สิบคณะนะฮะ
ก็ปิดเกือบทั้งหมดแล้วครับเพราะไม่มีงานมาหนึ่งเดือนแล้ว
บางคณะที่เปิดอยู่ก็ตั้งร้านขายข้าวราดแกง
ก๋วยเตี๋ยวกันไปอาหารตามสั่งกันไปนะฮะ
เป็นการเลี้ยงครอบครัวในช่วงของวิกฤตของโควิดแบบนี้นะฮะ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดยะโสธร
ครับ คือคุณพานุชัยลำพุทธาหรือว่าคุณเป้พานุชัยพรสวรรค์
หมอลำซิ่งชื่อดังของจังหวัดนะคะ
พร้อมกับตัวแทนนักร้องหมอลำแดนเซอร์นักดนตรีเวทีเครื่องเสียงค่ะ
เขาแห่รถกันมากว่ายี่สิบคนแบบนี้ค่ะ
มาที่ศูนย์ดำรงธรรมมายื่นเรื่องร้องทุกข์ร้องทุกข์ถึงท่านผู้ว่า
ขอความชัดเจนหน่อยได้ไหมท่านผู้ว่า
เรื่องของการขออนุญาตจัดงานช่วงโควิดระบาด
เพราะงานของเขาได้รับผลกระทบถูกยกเลิกจ้างไปทั้งหมด
เนื่องจากเจ้าภาพไม่สามารถขออนุญาตในการจัดงานได้
ติดคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดทำให้กลุ่มศิลปินขาดรายได้
ก็อยากจะขอแนวทางในการแก้ปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อน

คือตอนนี้แต่ละจังหวัดนายกก็ให้อำนาจสิทธิ์ขาดของพ่อเมือง
หรือว่าผู้ว่าจังหวัดนั้นในการออกคำสั่งออกประกาศออกมา
ทีนี้เรื่องของการขออนุญาตจัดงานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าไง